มาถึงเรื่องราวของรักแท้ชั่วฟ้าดินสลายนะฮะ
เปิดตำนานรักของเจ็กลักษณ์กับว่ายายซิ่ม
ยายซิมนะครับแห่งอำเภอปรานบุรี
เขาบอกว่าคนทั้งคู่รักกันมายาวนานกว่าเก้าสิบปี
อยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิตจนกระทั่งเสียชีวิตในวันเดียวกันนะครับ
แต่ว่าความรักของคนทั้งคู่คือการดูแลเอาใจใส่
และรักออกมาจากหัวใจนะครับ
เราเปิดตำนานเรื่องราวความรักครั้งนี้กันนะครับ
นี่ฮะภาพที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของอากงอาม่าคู่หนึ่ง
ได้ถูกแชร์กันอย่างล้นหลามในโลกโซเชียล

ชาวปากน้ำปรานจะรู้จักกันดีในชื่อเจ็กลักษณ์กับยายซิ่ม
ซึ่งคอยดูแลกันมายาวนานรักกันมาก
และจนถึงวันสุดท้ายที่อากงสิ้นใจตามอาม่าไป
เพราะได้เจอกับตัวเองถึงได้เชื่อจนหมดใจ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อากงกับอาม่าจากไปในวันเดียวกัน
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนะครับ
อันนี้เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราว
แล้วก็ถูกแชร์เรื่องราวกันอย่างล้นหลามดูสิฮะ
ความน่ารักของคนทั้งคู่นะเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงเดินทางไปที่อำเภอปรานบุรี
เพื่อไปพูดคุยกับทางครอบครัวของอากงอาม่าคู่นี้
โดยเมื่อถึงวัดปากคลองปราน
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งสวดศพของทั้งคู่
ก็พบว่าบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของลูกหลาน

แต่ยังคงอบอุ่นไปด้วยภาพความทรงจำแห่งรักแท้
ที่ทั้งคู่มีให้กันตอนช่วงที่มีชีวิตอยู่นะครับ
โดยนางสุรางวงรัตนการลูกสาวของอากงและอาม่า
เล่าทั้งน้ำตาให้ฟังนะครับว่าพ่อกับแม่รักกันมาก
ไม่ว่าจะไปไหนจะต้องจูงมือกันและกันตลอดเวลา
ตั้งแต่หนุ่มสาวจนกระทั่งแก่เท่านะฮะ
ทั้งสองคนก็ยังแบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน

ลูกหลานเห็นแล้วก็เกิดโอ้โหทำไม
กงอาม่ารักกันมายาวนานขนาดนี้
เบื่อกันบ้างไหมลูกหลานเคยถามนะ
เบื่อกันบ้างไหมเคยทะเลาะกันบ้างไหม
แต่สิ่งที่อากงอาม่าบอกว่าเราอยู่กันมาด้วยใจ

นี่แหละฮะเห็นไหมเห็นภาพความประทับใจไหม

ลูกหลานบอกว่าอากงชอบแบบเหมือนกับชวนอาม่า
ให้ไปถ่ายรูปด้วยกันที่กรุงเทพ

จนทั้งคู่เอามาประดับไว้ในพิธีศพด้วย

แล้วก็ย้อนกลับไปตอนมีชีวิตเนี่ย
อากงนะพอรู้ว่าอาม่าเกิดวันไหนก็จะจดใส่ปฏิทินไว้เลยนะ

ว่าตรงกับวันไหนพร้อมกับลงมือผัดหมี่เตี้ยว
ประเพณีคนจีนให้กินเองกับมือเลยนะ
เวลาหน้าหนาวจะต้มน้ำร้อนนะครับ
เอาไปผสมทิ้งไว้ให้อาบ

แล้วก็ต้องรอกินข้าวพร้อมกันทุกมื้อ

อย่างมากเวลาจะห่างกันห้าวันที่แม่ต้องไปหาหมอ
โดยพ่อรักแล้วก็ดูแลแม่มาโดยตลอดนะครับ
ตั้งแต่จำความได้ลูกหลานบอกแบบนี้

ไม่เคยเห็นเลยสักครั้งว่าพ่อกับแม่จะไม่รักกัน

ต้องเข้าโรงพยาบาลนานถึง๒๐วัน
พ่อเองก็เริ่มถามลูกหลานว่าแม่หายไปไหน
และคิดว่าภรรยาสุดที่รักเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยตรอมใจไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินน้ำ
และอาการของพ่อก็อายุเยอะเหมือนกัน

ส่วนแม่มีกำหนดออกจากโรงพยาบาลแล้ว

มีบางสิ่งที่สื่อถึงกันได้
ว่าอาการของพ่อขณะนั้นก็แย่
ลูกต้องนำมาส่งรักษาที่โรงพยาบาล
จากนั้นแม่ก็มีอาการซุดลง
ไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ตามกำหนด

ทั้งคู่เลยอยู่โรงพยาบาลได้สามวัน
และก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับ
ทั้งคู่สิ้นใจลงพร้อมกันนะครับ

ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่
ให้ม่าฆ่าใจตาไปไหนเลยเขาจะห่วงอยู่ตลอดเนี่ย
แล้วพอไปที่ครั้งนี้ที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็คิดว่าลูกโกหก

เขาตอมใจจริงจนสู้

แล้วก็ชวนไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ไป
เพราะเขาคิดว่ายังไงเขาก็ไม่ไป

จนเหมือนเวลาเหมือนเขาจะรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาก็เลยให้ลูกมาพาไป
พาไปโรงพยาบาลแต่ไม่ได้พาไปเยี่ยมม่า

สุดก็เลยพาไปเพื่อไปให้น้ำเกลือ
พอเวลาแม่เนี่ยก็จะออกวันจันทร์แล้ว

แม่เนี่ยหมอนัดแล้วว่าให้ออกวันจันทร์ได้แล้ว
แต่พอเวลามะเตียเข้าวันเสาร์
เขาเพื่อจะได้ไปหาแม่
หาแค่ไม่ได้ว่าไปหาด้วยตัวเขาเองเนี่ย
คือไปหาแบบให้พาเขาไปหาหมอ

แล้วแม่ก็เลยสุดต่อพอลูก

เหมือนเขาจะซื้อกระแสจิตถึงกัน
จากออกจากโรงพยาบาลได้ก็ออกไม่ได้
หมอที่นัดให้ออกวันจันทร์ก็ออกไม่ได้
เพราะว่าเหมือนสื่อถึงกัน
แม่ก็ซุดลงเตียก็ซุดลง
นี่แหละครับทางลูกสาวยังบอกอีกนะครับว่า
วันที่แม่สิ้นใจในเวลาตี๓ของวันพุธที่หกมิถุนายน
ลูกหลานก็เตรียมจัดพิธีรดน้ำศพนะครับ
ทางโรงพยาบาลก็โทรศัพท์มาบอกทันทีว่า

ในเวลาประมาณห้าโมงเย็นของวันเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งคือลูกก็ยังบอกเลยนะ
บอกว่าตอนที่จัดการพิธีของคุณแม่เสร็จแล้ว
นำโลงคุณแม่ขึ้นตั้งโรงพยาบาลโทรมาบอกเลย
เหมือนกับคุณพ่อก็อดทนเจ็บปวดทรมาน
อยากให้พิธีการต่างของแม่เสร็จก่อน

ระหว่างที่ทำพิธีอยู่ลูกส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องแบ่งมา
ดูแลคุณแม่ในวาระสุดท้ายได้ไม่เต็มที่

ด้านของนางสาวเพชรัตน์วงรัตนการหลานสาวผู้โพสต์เรื่องนี้นะครับ
บอกว่าอยากโพสต์เรื่องราวความรักของอากงกับอาม่า
ให้ทุกคนได้รับรู้ว่ารักแท้ยังมีอยู่จริง
เพราะว่าตัวเธอเองซึ่งเป็นหลานก็สัมผัสได้นะครับ

อากงจะปากแข็งว่าไม่รักไม่คิดถึงอาม่า
แต่อากงมักจะแสดงออกด้วยการกระทำว่ารักอาม่าไม่เปลี่ยนแปลง
พร้อมอยากจะให้เรื่องราวของอากงอาม่านะครับ
เรื่องราวของคนทั้งคู่เป็นตัวอย่างให้กับคู่รักในปัจจุบัน
ให้มีความอดทนและไม่เลิกรากันง่ายดายนะครับ
ดูสิฮะดูอากงอาม่าเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเห็นไหม
แล้วก็ชูสองนิ้วสู้เคียงคู่กันตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ
คือเขาดูแลกันตลอดเลยลูกบอกด้วยบอกว่าช่วงหลัง
เหมือนกับอากงเขาต้องพูดว่าเราต้องรักกันมากนะ
เพราะเราไม่รู้ว่าจะอยู่กันอีกเท่าไหร่อายุเยอะแล้วนะคะเก้าสิบเจ็ดกับเก้าสิบ
ดูแล้วซึ้งเนอะนี่ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เลยนะเนี่ย